คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ
จุดนี้ชาวบ้านบอกว่าเกิดขึ้นบ่อย

เพราะว่ามีการขยายเลนจากสองเลนเป็นสี่เลน
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งคุณผู้ชม
ดูมุมภาพให้ดีเนี่ย ฮะ ค่ะ โอ้ย
เออเห็นไหมฮะร่างนักท่องเที่ยวกระเด็นไปเลย
จริงชนสองคนเลยนะคุณนะ
ชนสองคนเลยนะฮะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

คนหนึ่งที่สาหัสเพราะว่าไปติดอยู่ใต้ท้องรถ

ครับอีกคนนึงกระเด็นออกมานะฮะ
วงจรปิดจับภาพได้นะครับ

อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะครับ

คุณผู้ชมจะเห็นนักข่าวที่เราเสนอ
ว่าจุดนี้มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
กลางค่ำกลางคืนเข้ามากินข้าวกินปลา

เขากะจะข้ามไปพักฝั่งรีสอร์ทเลยเนี่ยนะฮะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเขาหลักของพังงา

ทพททหาร ห้าศูนย์หกสี่ กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าได้รับความเสียหายนะครับ
บริเวณที่บนถนนเนี่ยฮะ
มีผู้บาดเจ็บอยู่สองราย
เป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติเช็คนะครับ
ชื่อว่านายวลาดิเมียโกชีอายุหกสิบสี่ปี
แล้วก็นางยาน่าโกชีโลตาโคอายุห้าสิบปี
คนนี้เป็นสามีภรรยากันนะครับ

รีบนำตัวส่งศูนย์การแพทย์เขาหลัก

นางยาน่าโกชีโลคาโตนอาโลตาโคบาดเจ็บสาหัสมาก
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็เร่งส่งตัวให้ทีมแพทย์ช่วยเหลือด่วนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะคนขับรถกระบะยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุตำรวจจึงเชิญตัวไปส
อบสวนที่สพเขาหลักเนี่ยนะครับ
ที่สำคัญคุณต้องเป่าครับ

เพราะทางผู้กำกับสพเขาหลัก
นำตัวมาเป่าครับนี่ตอนเป่านะฮะ

ว่าผลการตรวจแอลกอฮอล์

สัญญาณกำลังแดงอยู่นะครับ

คือเขาไม่ได้เมาแล้วขับ เอาเหรอ
แต่เขาบอกแบบนี้ตอนที่ขับเมาส์

ช่วงเกิดเหตุฝนตกลงมาปล่อย
แล้วบริเวณดังกล่าวแสงไฟกลางถนน

ทำให้มองไม่เห็นนักท่องเที่ยวสองผัวเมีย

แล้วก็ก้าวออกมาเพื่อจะข้ามถนนนะครับ

เป็นเหตุให้นางยาน่าบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ตอนนี้ย้ายนางยาน่าไปรักษาตัว
ที่ศูนย์การแพทย์เขาหลักนะครับ

แต่ยังถามตอบพูดคุยได้นะครับ
เก็บรักษาไว้ที่สพเขาหลักนะครับ

ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านนะฮะ
บอกว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวย่านเขาหลักแล้วฮะ
แต่เกิดอุบัติเหตุรถชนนักท่องเที่ยวบาดเจ็บและเสียชีวิตมาแล้วหลายครั้ง
โดยเฉพาะหลังจากที่มีการปรับปรุงขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจรนะครับ
ทำให้สร้างความเสียหายต่อบรรยากาศการท่องเที่ยว

เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่มันไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน

ทีนี้อยากให้ผู้เกี่ยวข้องด้านของการท่องเที่ยว
เรียกร้องให้ทางจังหวัดพังงาและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบ
เร่งแก้ปัญหาให้นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยโดยเร็วด้วยนะครับ